สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่แพรวานะครับ
จากจังหวัดสะแก้วจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
จะคว้าเงินทุนไปถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ต้องรวบรวมสมาธิให้ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นมาตอบคำถามแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งทุกข์ไว้ตรงเก้าอี้นั่นก่อน
สมาธิให้ดีพร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่แพรวามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
แพรวาคำถามทั้งหมดนี้นะครับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของภายในครอบครัวเรา
ก็นำมาตั้งเป็นคำถามนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสะแก้ว
เรื่องที่สองพุทธประวัติ
เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่ดารานักร้อง
เรื่องที่ห้าเกมต่อชีวิต
วางให้ดีนะพี่แพรวาจะตอบเรื่องไหนได้
สามีตอบเรื่องไหนได้
ลูกคนโตตอบเรื่องไหนได้คนเล็กตอบเรื่องไหนได้

ถ้าพร้อมแล้วพี่แพรวาเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องไหนครับ
จังหวัดสระแก้วค่ะ
ตอบเรื่องจังหวัดสะแก้วครับ

มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเยอะอยู่เหมือนกันนะ

น้ำตกปางสีดาค่ะ แล้วก็โรงเกลือ

วัดถ้ำเขาชะกันนี้นะครับตั้งอยู่บนเขาชะกัน
เป็นภูเขาหินปูนที่มีความโดดเด่นลักษณะพื้นผิวนี่นะครับ
ของหน้าผานี่คล้ายกับผ้าม่านสวยงามมากใช่ไหมพี่

ถ้านั่งรถไปถ้ำนี้ไปถูกไหมเนี่ย

สบายเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดถ้ำเขาชะกันอยู่บนทางหลวงหมายเลขใด
ตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลข
ตัวเลือกที่สองหมายเลข

ตัวเลือกที่สามหมายเลขสาม
และตัวเลือกที่สี่หมายเลขสามหนึ่งเก้า
เคยไปบ่อยค่ะไปเที่ยวพาลูกไปดูลิง
ไปเส้นหลังเขาออกจากบ้านไปถึงเขากันก็ประมาณ สิบห้า กิโลค่ะ
แต่ไม่เคยสังเกตเส้นทางค่ะ
เอาละสิเอาละสิมันจะต้องคุ้นๆบ้างแล้วนะ

ถ้าพร้อมแล้วพี่แพรวาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดครับ
เราจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้
เดี๋ยวเราตอบคำถามให้หมดสี่ข้อก่อนแล้วไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
ตอนนี้ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมายขึ้นมาตอบคำถามครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องดารานักร้องครับ
น้องเขา ชอบฟังเพลงค่ะ

เชิญน้องมายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูอยากตอบเรื่องอะไรที่เหลือสี่เรื่องนั้นน่ะ

หนูอยากตอบเรื่องพุทธประวัติ

เห็นแม่บอกว่าหนูก็ชอบฟังเพลงเหรอลูก

ถ้าพูดถึงละครมีพระเอกในดวงใจบ้างไหมลูก

คำถามเกี่ยวกับดาราคนนี้แหละลูกก็คือพี่มิคทองระยะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มิคทองระยะเกิดเดือนอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งกุมภาพันธ์

และตัวเลือกที่สี่พฤศจิกายน
ตามจริงหนูก็ชอบเบิ้ล ปทุมราชค่ะ
ถ้าคำถามมาเบิ้ลปทุมราชหนูว่าหนูน่าจะตอบได้ค่ะ
เพราะมิกทองระยะหนูไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ค่ะ
พร้อมแล้วน้องมายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามกันยายนครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องกันแล้วกันนะ

หนูจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้พ่อใจขึ้นมาตอบคำถามครับ

เหลือทั้งหมดอีกสามเรื่องด้วยกัน
เรื่องพุทธประวัติ ฟุตบอลและเกมต่อชีวิต
น้องมายพร้อมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อใจขึ้นมาตอบครับ

ขอให้พ่อใจโชคดีเชิญพ่อใจมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ใจจริงของพ่อพ่ออยากตอบเรื่องไหน

เพราะมันมันมันจะเข้ากับชีวิตตัวเองมากกว่า

พลาดหมดเลยลูกมายเอ้ย
เชี่ยวชาญเรื่องพุทธประวัติบ้างไหมครับเนี่ย

เริ่มตั้งแต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าของเราจะมาจะมาถือกำเนิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ
จริงแล้วท่านจุติมาจากเทวดา
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปหลังจากที่พระองค์ประสูติออกมาแล้ว

พระองค์เนี่ยนะทรงเบื่อมากเพราะออกไปนอกวัง

วันหนึ่งพระนางพิมพาทรงบรรทมอยู่
นางพิมพาก็คือพระมเหสีของพระองค์
แล้วก็มีพระราหุลก็คือลูก

พระองค์ทรงเห็นนางข้าหลวงนอนผ้าเลิกผ้านู่นนี่นั่น
บอกไม่อยู่แล้วฉันออกบวชดีกว่า
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงผนวดที่ริมฝั่งแม่น้ำใด
ตัวเลือกที่หนึ่งแม่น้ำอโนมา
ตัวเลือกที่สองแม่น้ำเนรัญชลา
ตัวเลือกที่สามแม่น้ำคงคา
และตัวเลือกที่สี่แม่น้ำพรมบุตร
ข้อหนึ่งไม่ใช่ครับ คิดว่าไม่ใช่ข้อหนึ่ง
เดาเอาครับ เพราะเรื่องธรรมะไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วพ่อใจเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามแม่น้ำคงคาครับ
พ่อจะต้องเลือกให้น้องต้น มาต่อชีวิตล่ะครับ
พ่อจะเลือกเรื่องไหนให้น้องต้นขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่อง ฟุตบอล และเกมต่อชีวิตครับ
ขอเลือกฟุตบอลครับเพราะน้องก็ชอบฟุตบอล

เชิญน้องต้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูมีนักเตะในดวงใจไหมลูก

เมซี่เจอ่า อ่า
เป็นขวัญใจของใครหลายคนเลยนะทำไมถึงชอบเขาล่ะลูก
ตามจริงก็ไม่ชอบแม่บอกให้ชอบ
แต่อยู่ไปแล้วชอบพี่เขาไปเลยใช่ไหมลูก

รู้ไหมลูกว่าแมซี่เจของเราเนี่ย
เจของเราเนี่ยนะเจชนะทิพย์เนี่ย
กว่าที่จะก้าวมาเป็นนักฟุตบอลดังขนาดนี้นะลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เริ่มซ้อมฟุตบอลจริงจังครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่

ตัวเลือกที่สอง สี่ขวบ
ตัวเลือกที่สามห้าขวบ
และตัวเลือกที่สี่หกขวบ
ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เดาเอาเหมือนกัน ผมคิดว่าเขาน่าจะเตะแต่เด็กๆ
ขอตอบเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้ว น้องต้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองสี่ขวบครับ
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่แพรวานะครับจากจังหวัดสะแก้ว
ว่าจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตมากน้อยเท่าไหร่
กับการตอบคำถามสี่ข้อช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ชนะทิพย์สงกระสิน เริ่มซ้อมฟุตบอลจริงจังครั้งแรก ตอนอายุเท่าไหร่

ซึ่งเป็นคำตอบที่